ไปกันที่สงขลาฝีมือใครหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ
แต่ที่รู้ฟังดูดูน่าขนลุกเหมือนกันค่ะ

ขับรถเก่งไปกับเพื่อนอีกสามคน
ไปซ้อมรำงานทอดกระถิ่นวัดคลองแหค่ะ
แล้วปรากฏว่าซ้อมรำเรียบร้อยแล้ว

แล้วพอค้างปุ๊บเนี่ยรถคันนี้พุ่งไปชน
ต้นเอ่อขออภัยรูปปั้นนางตานีล้มคว่ำ

เนี่ยแล้วนอน รูปรูปปั้นใช่ไหม

ผู้หญิงที่ใส่ชุดไทยยกมือไหว้ข้างรถ

ล้มคว่ำอยู่ข้างรถเก๋งสีบรอนเงิน
ทะเบียนกไก่ชชิง

พุ่งชนอัดเข้ามาจนติดกำแพงแบบนี้ค่ะ
หน้ารถพังยุบเข้ามาเลยนะคะ

รูปปั่นนางตานีเข้าของเครื่องเส้นไหว้ต่างตรงนั้นเนี่ย
ก็แตกกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณหมดเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวัดคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้หญิงในรถเก๋งสี่คน
อายุระหว่าง ห้าสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปีค่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว

คนขับรถเก่งเนี่ยชื่อว่าป้าดิสนี่

เล่าบอกว่าพาเพื่อนขับรถมาวัดคลองแห

ซ้อมรำเสร็จป้ากับเพื่อนก็ขึ้นรถจะกลับบ้านพัก
จังหวะสตาร์ทรถแล้วก็เข้าเกียร์ค่ะ
อยู่ได้ยินเสียงคันเร่งวู้ดังขึ้นมาเอง
ป้าดิสนี่ยืนยันว่าป้าไม่ได้เหยียบคันเร่ง
แต่เหมือนคันเร่งมันค้างอยู่แล้ว
พอเข้าเกียร์ปุ๊บมันก็วื้อดังขึ้นมาเลย
แล้วรถก็พุ่งออกไปเลยค่ะไปชนองค์พระพุทธรูป
แล้วก็ชนรูปปั้นแม่ตานีล้มหงายอยู่ตรงนั้นนะคะ
ดิสนี่บอกเลยว่าจริงแล้วก่อนจะขึ้นรถกู้ภัย
ไปโรงพยาบาลเนี่ยนะป้ากับเพื่อนบอกเลยว่า
เดี๋ยวรักษาตัวหายเมื่อไหร่จะรีบมาที่นี่
มาจุดเทียนขอคำมาเจ้าแม่ตานีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดอีกครั้ง
และจะเอาเลขทะเบียนรถกไก่ชชิงหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดไปเสี่ยงโชคด้วยค่ะ
อืมภาพแม่ตานีน่ากลัว
มันน่ากลัวเพราะว่ามันคือแบบนอนหงายอยู่ที่รถอย่างนี้